อีกหนึ่งอย่างที่ถ้ามีพฤติกรรมหรือว่ามีลักษณะแบบนี้ก็ไม่น่าจะบวชได้เหมือนกัน
คืออาจจะเป็นผู้ชายที่จิตใจเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่ชอบผู้ชายด้วยกัน
คือสืบเนื่องจากที่คลิปหนึ่งมันถูกเผยแพร่ออกมาในโลกโซเชียลอะค่ะ
เขาบอกว่า มีคนที่หน้าตาคล้ายกับเจ้าอาวาสวัดดังวัดหนึ่งแต่งตัวคล้ายกับพระสงฆ์
ห่มเหลืองแบบนี้ค่ะแล้วก็ทำแบบนี้กับ ลูกจ้างร้านขายของชำที่เขาเดินเข้ามาซื้อของ
เดินมาอบกอดแล้วก็เอาหน้าซบอย่างนี้เลย
แล้วตัวของลูกจ้างคนนี้เขาบอกด้วยนะว่าไม่ได้แค่ซบเฉยนะครับเอามือล้วงเป้าด้วยครับ
พระไปซื้อของ อืม เจอพนักงานหนุ่ม ใช่ ไปกอด
คือจากภาพในกล้องเนี่ยจะเห็นมือซ้ายที่โอบข้างหลัง ใช่ค่ะ
แต่มือขวาเนี่ยตัวของน้องคนนี้เขาบังพอดี แต่ว่าพนักงานเขาบอกว่าถึงขั้นไปลูบ อืม
จับของเขา เออแล้วคนที่โพสต์คลิปนี้ก็คือเจ้าตัวนั่นแหละค่ะ ไปขยำอวัยวะเพศเขาเลย
แฮชแท็กเลยบอกว่าหลวงเจ้เอาแบบนี้เลยเหรอลวนลามพนักงานเหรอเสียหายนะครับ
อยู่ในเพชรบูรณนี่แหละครับมารผ้าเหลืองแชร์แบบนี้เลยจริงใช้คำหยาบกว่านี้นะคะ
แต่ว่าอ่านออกอากาศไม่ได้ คือพอถูกกอดถูกขยำแบบนี้เขาก็ตกใจ
คือแล้วก็สะบัดตัวเองออกมา ใช่แล้วหลังจากนั้นอะพอเขาผลักพระออกไปใช่ไหม
พระก็เดินไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ตามปกติอ๋อทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเออ
คือเขาบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาจะมาซื้อไม้เกาหลัง
ตั้งใจมาซื้อไม้เกาหลังแต่ก็ไอ้ของไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าปัญหาคือ
คือแล้วมือพระเก่าอะไรไปทำอะไรกับเขาทำไมเออ
ทีนี้ที่มันน่าตกใจกว่าคลิปนี้ก็คือพอไปไล่ดูในคอมเมนต์นะคะ
คนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าอุ้ยโดนเหมือนผมเลยพระรูปนี้แหละ
อีกคนบอกเอ๊ะคุ้นนะ หลายคนก็เข้ามาถามคุ้นเปล่า
แล้วก็โพสต์ข้อความกันว่าอุ้ยผู้ชายหัวโล้นแต่งกายคล้ายพระ
ทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วแต่ว่าล่าสุดมันมีกล้องจับภาพไว้ได้
ที่เกิดเหตุนี่เป็นร้านค้าในจังหวัดเพชรชบูรณ์ ใช่ค่ะ
คนที่ในเพชรบูรณ์เขาเห็นเขาก็เลยบอกอุ๊ยจำได้
จำได้หน้าตาเนี้ยจำได้เลยคุ้นคุ้น เพราะว่าภาพในกล้องวงจรปิด
เขาไม่ได้เบลอหน้า อืม ถูกต้องแต่ว่าภาพทีวีเราเบลอ
ทีนี้คุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขข่าวอะไรแบบนี้ต้องให้เขาลงอะค่ะ
ติไปเหรอ เอาคุณติลงไปไปตามหาความจริงให้หน่อยสิ ครับ
ผู้ชายคนนี้ก็คือลูกจ้างร้านขายของชำที่ถูกลวนลามอะค่ะ
ที่อยู่ในคลิป ครับ ชื่อว่านายเทพบุตรแซ่คิ้ว
เขาบอกว่ายี่สิบสามกันยายนที่ผ่านมาเขาขายของอยู่ในร้าน
ก็มีพระสงฆ์รูปร่างอ้วนหน่อยเข้ามาที่ร้านซื้อของ
เขาก็ไปแนะนำสินค้าตามปกติอะค่ะแล้วพระรูปนั้นก็ยื่นไม้เกาหลัง
ซึ่งเป็นสินค้าในร้านให้เขาครับพอยื่นเสร็จปุ๊บเดินเข้ามาประชิดเขาเลย
มือซ้ายโอบเขามือขวาลูบเป้ากางเกงแล้วกระซิบที่หูเขาในลักษณะเสนอเงินให้
ที่เห็นแนบหน้าเข้าไปเนี่ยคือคือกระซิบเสนอเงินเหรอ
คือมันจะมีเห็นไหมคะจังหวะที่เหมือนเขานิ่งอยู่พักนึงเหมือนคุยอะไรยังไงทำไมอยู่เฉย
เขาบอกว่าอึ้งเขาอึ้งอยู่คือตั้งตัวไม่ทันอะครับ
พอรู้สึกตัวแบบมีสติได้ก็ผลักพระออกไปแล้วก็ปลีกตัวเดินออกมาพระรูปนี้ก็ไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์
พนักงานที่ตรงเคาน์เตอร์ที่จ่ายเงินอะ ยังพูดกับพระรูปนี้อยู่เลยนะว่าน่ะเห็นนะ ครับ
เมื่อกี้ทำอะไรพนักงานเราอะ พระตอบว่าอะไรไหมคะ เออ ว่ายังไง
แหมมันอดใจไม่ไหวอะ อดใจไม่ไหวอะ นี่เป็นพระนะ อะไรคะ
งงไปหมดว่านี่ถึงบอกไงว่าเขาเป็นคนแต่งกายคล้ายพระสงฆ์หรือเปล่า
คือเรื่องพวกนี้มันต้องไม่มีอยู่แล้วไม่ใช่มาบอกว่าอดใจไม่ไหว
เออมันเป็นไปไม่ได้มันทำไม่ได้อะนะคะทีนี้นายเทพบุตรเขาก็บอกด้วยนะว่า
จริงจริงนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเจอพระรูปนี้นะครับสามวันก่อนพระรูปนี้อะ
ให้ลูกศิษย์ขับรถมาจอดหน้าร้านรอบนึงแล้วแล้วก็เปิดกระจกมาส่งยิ้มหวานให้เขาเลย
อืมเขาก็ยิ้มตอบก็ก็ไม่ได้คิดอะไรอะก็เออก็นึกว่าเป็นพระสงฆ์ไง
หลวงหลวงพ่อยิ้มให้ ยิ้มให้เขาก็ยิ้มตอบว่าเออก็พระพระอาจจะมาให้บุญให้ทานอะไรหรือเปล่า
เออ ปรากฏว่าหลังจากยิ้มตอบไปปุ๊บพระตอบมาว่าน่ารักอะ
น่ารักเหรอ บอกสาธุหรือเปล่า ไม่ได้ฟังผิดใช่ไหม น่ารัก น่ารัก
มันมันก็ไกลอยู่นะสาธุกับน่ารักเนี่ยรูปปากคนละแบบเลย
พอน่ารักจบปุ๊บเข้ามาในร้านเลยแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบในคลิปนี้แหละค่ะ

เหมือนจังหวะผมจะรีบหันกลับมาเขาก่อนแล้วหน้าผมก็จะชิดจมูกเขาแล้วครับ
อย่างนั้นยังไงต่อครับผม พอแนบชิดกันแล้ว
เขาเอาหน้าเขามาซบอยู่บ่าผมแล้วเขาเหมือนเขาจะดึงผมเข้าไปหาเขา
ดึงแล้วเขาก็บอกว่า เขาอยากได้
เขาดึงเขาดึงเข้าไปกอด ดึงเข้าไปกอดไม่พอพี่เขาก็ยัง
รูปเป้าผมด้วยครับลูกเขาบอกอยากได้
เขาบอกจะเอาเท่าไหร่เขาพูดแบบนี้จะเอาเท่าไหร่
ผมไม่ได้พูดตอบนะผมแค่มองหน้าเขา

แล้วผมก็ดันเขาออกแล้วผมก็บอกให้ไปคิดเงินอยู่เคาน์เตอร์ที่ผมชี้ไป
ชี้ไปออกไปข้างนอกคือไปคิดเงินเคาน์เตอร์ พอไปคิดเงินเคาน์เตอร์เสร็จพี่ที่เคาน์เตอร์เขาก็บอกผมว่า
เมื่อกี้นี้ทำอะไร พี่เขาเห็นเพราะพี่เขาดูกล้อง
เพราะกล้องมันอยู่บนหน้าเขา เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าพระรูปนี้มามันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่นอน
ผมไม่ได้รังเกียจเขานะแต่ว่าผมไม่ชอบ ถ้าอย่างผู้ชายกับผู้ชายอะ
กอดกันมันถ้าเป็นเพื่อนกันผมไม่ว่าแต่นี่คือผมไม่รู้จักเขาด้วย
แล้วเขาเป็นใครมาจากไหนผมก็ไม่รู้ อยู่เข้ามาเสนอให้ผม
แต่ผมไม่รับผมไม่เอา เขาทำไปมันก็ไร้ประโยชน์อะพี่
แบบนี้มันจะเสียตัวเขาเปล่าว่าเขาเป็นพระด้วย
นี่เขายังเป็นห่วงเลยนะว่าเป็นพระอะมันมันเสียเขาเปล่าแต่แต่ทำไมพระดูไม่
ศาสนามัวมองมากฮะเพราะว่าชาวบ้านที่เขาเห็นเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โห คนนี้เนี่ยใช่เลย
ระดับเจ้าวาดเลย ระดับพระครูด้วย เจ้าอาวาสด้วยเหรอคะ โอ้โห
นะอย่างนี้ที่คนแก่คนเท่าเขาบอกนรกจะกินกระบาน
โอ้มันก็จริงอะ แล้วเป็นเจ้าอาวาสอะ คน คุณเป็นพระไง

คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลองไปทางวัดที่
ชาวบ้านเขาบอกว่าเนี่ยวัดนี้นี่แหละนะ
น่าจะเป็นวัดเนี้ยแต่ไม่เกี่ยวกับวัดกับพระรูปอื่นกับศาสนานะครับ
ผู้ชมครับต้องแยกนะฮะเป็นเรื่องส่วนบุคคลที่ทุกวงการมันก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีนะครับ
จอมศรีอยู่ที่ตำบลน้ำร้อนอำเภอเมืองเพชรชบูรณ์นะครับ
วัดนี้มีหน้าที่กว้างขวางครับแต่สภาพเนี่ยฮะ
คือซุดโทรมมากอืมเป็นรูเต็มไปหมดเลย
คือวัดจะดีไม่ดีมันก็อยู่ที่เจ้าอาวาสด้วย ค่ะ
ท่านจะใส่ใจดูแลวัดขนาดไหน
สมกับที่ญาติโยม ได้ทำบุญใส่บาทอะไรมาหรือเปล่านะครับ
แต่ดูฮะสุดโซมากฮะโบสถ์เนี่ยฮะเป็นอย่างนี้
ก็ไปหามหา พระ ที่อยู่ในคลิปนะ ที่เขาว่ากันว่าคือพระครู
สมมุติว่าชื่อมินก็แล้วกันสมมุติว่าชื่อพระครูมินค่ะนะ
ที่อยู่ในคลิปแต่ไม่เจอนะครับพระลูกวัดบอกว่า
พระครูมินเนี่ยเป็นเจ้าวาดวัด แต่มีนิสัยเหมือนผู้หญิง
ชอบชวนเด็กผู้ชายมาที่กุฏิ ไม่รู้ว่าชวนเด็กผู้ชายมาทำอะไร
แต่พระลูกวัดบอกว่าก็ไม่กล้ายุ่ง เพราะว่าเขาเป็นเจ้าวาด นะ
แล้วพระรูปอื่นก็เป็นเพียงพระลูกวัด ที่ผ่านมา พระที่ให้ข้อมูล
กับคุณกิติศักดิ์นะบางรูปนะบอกว่าก่อนจะบวชเนี่ย
ก็ยังเคยถูกพระครูเจ้าวาดเนี่ยลวนลามเหมือนกัน ฮะ โอ้โห
พระในวัดก็เลยเรียกกันว่าเจมิน
เรียกเจ๊เลย โอ้โหฟังแล้วเนี่ย ละเหี่ยใจ อืม
พระในวัดบอกว่าเจ้าอาวาสไม่เคยออกมาทำวัด ไม่เคยออกบิณฑบาต
จนชาวบ้านไม่เลื่อมใสศรัทธา เวลาที่ไปบอกบุญญาติโยม
ไปขอ เรียรัยบริจาคเงินทำบุญเข้าวัดเนี่ย ได้เงินมา ไม่เคยเอาเงินเข้าวัด
เอาไปซื้อไม้เกาหลังหมด ก็ดูวัดเนี่ย
สุดโทรมหมด ชาวบ้านก็บอกนะฮะ ชาวบ้านในพื้นที่บอกกับ ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าที่ผ่านมาเคยได้ยินคนบอกเกี่ยวกับพฤติกรรมของพระมินเจ้าวาดวัด
เกี่ยวการลวนลามเด็กชายวัยรุ่นแต่เขาไม่เคยเชื่อ
จนกระทั่งลูกชายของเขาเอง
ถูกพระรูปนี้ลวนลามด้วยการจับอวัยวะเพศ
แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง มันทำอะไรไม่ได้ ค่ะ
ก็ตุ๊ดแถวดีๆนี่แหละอืม
ทำไมทำไมครับเราเห็นว่าเป็นยังไงครับผมตุ๊ดแต๋วดีๆเนี่ยครับผม
พูดก็พูดจริงๆตอนอาตมายังไม่ได้บวชตอนเป็นฆราวาสนะ อาต
มาเป็นขี้เมามาก่อนเคยถูกจับอวัยวะเพศเหมือนกัน
อ๋อเอาพูดก็พูดเปิดก็เปิดอะ ครับผม
นี่แหละมันถึงไม่อยากจะไปยุ่งกับเขาเพราะว่า ก็รู้ว่าเขาเป็นยังไงนะ
ที่บอกว่ามีเด็กวัยรุ่นมาหาอันนี้จริงไหมครับ
ก็ทุกวันนะทุกเย็น ทุกเย็นจะขับรถขึ้นมากัน หลาย
คันนั้นนะ เขาสวดมนต์กันหรือเปล่า
ไม่ไม่มีไม่มีบินทบาทก็ไม่มี

ไม่มีหรอก ไม่มีหรอกมันมีทางทำที่ไหน
ยะถาถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เอา
ลูกชายผมเมื่อก่อนตอนเด็กก็เล่าให้ฟัง

เคยมากอดมาหอมเขาแต่เขาก็ไม่ยุ่งด้วย

ชอบเด็กผู้ชายทำนองนั้นแหละครับ อืม ต้องฟังชาว

รับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับนายเทพบุตรเป็นการหยอกล้อ
หยอกล้อกันเฉยเพราะว่ารู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตา
แต่เรื่องจับอวัยวะเพศไม่มีไม่มีแน่นอน
เอาแล้วเรื่องนิสัยที่เขาบอกว่าเป็นพระตุ๊ดพระแต๋วล่ะ
พระครูมินบอกว่าเขามีนิสัยกระตุ้งกระติ้งจริงนะ
แต่เขาไม่ได้เป็นพระตุ๊ดพระแต๋ว อืม และที่บอกว่าชอบพาเด็กผู้ชายมาหาที่กุฏิใช่ไหม
ก็กุฏิมีไวไฟกุฏิอัตมามีไวไฟเด็กวัยรุ่นก็เลยมาใช้สัญญาณมาเล่นเกม
จะไปลวนลามกระทำอนาจารย์เด็กวัยรุ่นชายตามที่ถูกกล่าวหาได้ยังไงไม่ได้ทำ
ถ้าใครคิดว่าทำจริงไปหาหลักฐานมาได้เลย
พระครูมินบอกว่าปัจจุบันเนี่ยไม่มีอารมณ์ทางเพศแล้วตัวเองเนี่ยมีโรคมีเป็นทั้งความดันเป็นทั้งเบาหวาน

อันนี้มีหลักฐานที่เห็นก็คือเขาบอกว่าหยอกล้อแล้วไม่ได้จับอวัยวเพศ
หยอกล้อกันด้วยการโอบแล้วก็เอาหน้าซบเนี่ยคือหยอกล้อกันเพราะว่าเห็นว่าคุณหน้าคุณตา
ทีนี้เรื่องวัดล่ะซุดโทรมเหลือเกินเนี่ยเป็นเจ้าอาวาส ใช่ไหม
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเรื่องที่ว่าไม่ได้ปรับปรุงวัดโดยเฉพาะโบสถ์เนี่ยนะจริงมันอยู่ระหว่างการซ่อมแซม
ไม่ใช่ว่าไม่ทำอยู่ระหว่างการกระทำแต่เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย
ชาวบ้านกลั่นแกล้งอาตมา อืมโดนชาวบ้านกลั่นแกล้งยืนยันเลยว่าไม่ได้มีพฤติกรรมตาม
ถูกกล่าวหาแต่อย่างใดเออเอาเป็นว่าถ้าเสร็จภารกิจอะไรทั้งหมดแล้วเนี่ย
อาตมาย้ายดีกว่าย้ายวัดนี้ไปอยู่วัดอื่นดีกว่า
เดี๋ยวอาตมาจะไปชี้แจงกับเจ้าคณะตำบลนำร้อนกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วย

ฟังเสียงพระครูมินกันเลยค่ะ
ไม่ได้ไปจับอัณฑะเลยถ้าจับก็ต้องเห็นแล้วกล้องวงจรปิดเขาก็มีแล้วเขาก็มีทั้งมือถือที่เขาเตรียมไว้ที่เขาจะเล่นงานอาตมานะฮะอีอีเจที่เอ่อล้านเก้าบาทนะฮะ อืม
เดี๋ยวนะครับแล้วที่บอกว่าอดใจไม่ไหวเนี่ยอันนี้จริงไหมครับผม อดใจไม่
ไหวอาม่าไม่ใช่นะอาตมาอดใจไม่ไหวไม่ไม่ไม่ไม่มีฮะไม่มีอดใจไม่ไหวอาตมาก็ไม่เคยไปทำร้านไหนไม่เคยไปทำร้านไหนอย่างนั้น

อาตมาก็แค่ว่าเคยเห็นเขาแล้วก็เหมือนกับคาเขาเคยบวชแล้วก็หยอกเขาแค่นั้นอาตมาไม่ใช่อดใจไม่ไหว
อาตมาก็แก่แล้วอาตมาไม่ได้มีอารมณ์ทางเพศอะไรเลย อาตมาก็ อายุจะหกสิบปีแล้วอาตมาเป็นทั้งโรคเบาหวานทั้งความดันไขมันความดันเยอะแยะอาตมาอยู่ที่วัดอาตมาก็ไม่ได้ ไปนั่งขนาดขึ้นกุฏิก็จะไม่ไหวอยู่แล้ว

ก็ ศึกเถอะฮะ ก็โรคเยอะไงป่วยเยอะก็ศึกไปรักษาตัวดีกว่า
อย่าอยู่เลยย้ายไปวัดอื่นก็วัดอื่นเขาก็ลำบากเดือดร้อนอีก
เพราะว่านิสัยกระตุ้งกระติ้งนี่ก็ไม่รู้ว่าเข้าข่ายอะไรยังไง
เดี๋ยวรอเข้าไปชี้แจงกับเจ้าคณะตำบลแล้วกันนะคะว่าจะมีผลออกมายังไงบ้าง
ทางเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านก็ทราบเรื่องแล้วนะครับ
ก็ให้เจ้าคณะอำเภอเรียกพระในคลิปมาชี้แจงตักเตือนแล้ว
แต่ว่าเรื่องหลักฐานอย่างอื่นเนี่ยมันยังไม่มีที่จะปรากฏ

มากกว่าคำกล่าวหา ใครมีหลักฐานอะไรก็สามารถไปบอกกับทางท่านเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ท่านฝากบอกนะครับ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะส่วนเรื่องโบสถ์เรื่องวัดที่มันอยู่ในสภาพสุดโทรมเนี่ย
คือถ้าตรวจสอบแล้วมีการละเลยจริงเนี่ยอันนี้ถือว่าผิดนะ